มาอีกเรื่องหนึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะ
วันนี้ในหน้าหนึ่งมีตมสหรัฐผลักดันผู้อพยพทำผิดกฎหมาย
โรบินฮูดไทยซวยจอส่งกลับกว่าพันคนนะครับ
เพราะว่าจากการที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
นายโดนัลด์ทรัมป์เขามีนโยบายประกาศออกมาเลยนะ
ผลักดันผู้อพยพผิดกฎหมายและทำผิดออกนอกประเทศ
ทีนี้นะฮะทางกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐก็เลยเคร่งเลยนะ
ตรวจคนเข้าเมืองผิดกฎหมายจับกลุ่มส่งกลับประเทศแบบรายวันเลย
แล้วเขาบอกว่าขึ้นบัญชีไว้เพื่อส่งกลับจะมีชาติไหนบ้าง
ฟิลิปปินส์เวียดนามลาวกัมพูชาและไทย

มีชาวไทยเตรียมถูกส่งกลับเป็นพันคนนะครับ
นี่แหละฮะจากการประกาศนโยบายผลักดันผู้พำนักผิดกฎหมายออกประเทศ
อย่างเข้มงวดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะทำให้
ตอนนี้หน่วยงานต่างของสหรัฐก็เคร่งครัดเต็มที่
สำหรับบุคคลที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐขึ้นบัญชี
เพื่อพิสูจน์สัญชาติและส่งกลับประเทศมีกว่า หนึ่งพัน คน
จากหลายสัญชาติโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มอาเซียนและประเทศไทยนะครับ
เรื่องนี้นายธานีแสงรัฐกงศูนย์ใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย
เปิดเผยว่าสถานกงศูนย์ได้ตรวจสอบพบว่า
ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่มีการจับกลุ่มคนไทย
ที่เข้าเมืองและพำนักผิดกฎหมายทางภาคตะวันตกของสหรัฐ
มีแต่ชาติอื่นนะที่ถูกแบ็คลิสต์แล้วก็ถูกจับกลุ่มไปนะฮะ
แต่ก็มีการตรวจสอบผู้ประกอบการ เจ็ดสิบเจ็ด ร้าน
โดยเฉพาะร้านอาหารไทยหลายร้านในเบแอเรีย
ในซาคราเมนโตซานโฮเซแล้วก็อีกหลายเมืองในรัฐแคลิฟอร์เนียตอนใต้
รวมถึงบางส่วนของรัฐเท็กซัส
โดยสถานกงศูนย์ได้รับแจ้งจากคนไทยที่ทำงานร้านอาหารไทยในเบแอเรีย

แต่เจ้าหน้าที่ให้ไปดำเนินการด้านเอกสารเพิ่มเติมให้ถูกต้องและชัดเจนนะครับ
ส่วนนายชาตรีอัจจนานันต์อธิบดีกรมการกงศุลกระทรวงการต่างประเทศ
เปิดเผยเกี่ยวกับการตรวจสอบสัญชาติของคนไทยที่ทางสหรัฐจะส่งกลับประเทศ
บอกว่าตอนนี้ประหลัดกระทรวงการต่างประเทศมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน
เพื่อดำเนินการพิสูจน์สัญชาติบุคคลไทยที่พำนักในสหรัฐว่าผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร
และที่มีข่าวออกมาว่ามีคนที่ไปพำนักที่สหรัฐผิดกฎหมาย เก้า คนนั้น
ไม่ใช่ฮะที่มีคนไทยไปพำนักในสหรัฐผิดกฎหมายนั้นตอนนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเก้าคน
เพื่อทำหน้าที่ในการประสานงานให้ข้อมูลให้คำปรึกษาให้ข้อเสนอแนะ
และสนับสนุนการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการพิสูจน์สัญชาติตามบัญชีรายชื่อที่ได้รับจากสหรัฐแล้ว
ก็หมายความว่าทางการไทยก็ให้ความร่วมมือกับทางการสหรัฐเต็มที่ในการดำเนินงานด้านนี้นะครับ
ฟังเสียงของทางด้านของอธิบดีกรมการกงศูนย์ชี้แจงหน่อยฮะ
เราประสานอย่างใกล้ชิดนะครับกับทางการสหรัฐ แล้วก็เขาจะส่งรายชื่อมาเป็นระยะระยะนะฮะจำนวนอาจจะ สองถึงสามร้อย รายชื่อบ้าง
เราก็ลองทดสอบดูนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ในคณะทำงานนะฮะขณะนี้เพราะว่าคณะทำงานเนี่ยเพิ่ง
ท่านปลัดเพิ่งลงนามแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรายังไม่ได้เชิญประชุม แต่ว่าในการประสานภายในเนี่ยเราก็ได้ list รายชื่อมาแล้ว
แล้วก็จะเริ่มให้คณะทำงานเนี้ยมา พิสูจน์ดูว่าเรามีกี่รายในจำนวนที่เขาส่งรายชื่อมาให้เรา แล้วก็เราจะแจ้งกลับกับทางการสหรัฐผ่านสถานทูตของเขาที่นี่ แล้วก็แจ้งสถานทูตเรา และก็สถานกงสุลใหญ่เราที่นู่นครับ
โดยอธิบดีกรมการกงสุลยังบอกอีกนะครับว่าการส่งตัวโรบินฮูดเราก็เรียกกันอย่างนี้นะ โรบิน ฮูดหรือคนไปขุดทอง นะฮะ ส่งกลับไทยเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเพราะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของสหรัฐที่ก็ต้องเข้าใจนะครับใช่ ค่ะ อืม
ขณะที่กรมการกงสุลก็ตรวจสอบบุคคลที่จะขอหนังสือเดินทางออกนอกประเทศอย่างเข้มงวด แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิของคนไทยทุกคนสามารถทำได้ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ที่จะเดินทางไปประเทศนั้นๆ ว่ามีเจตนาเดินทางไปเพื่ออะไรนะฮะ
ตอนนี้ทางการของสหรัฐโดยเฉพาะที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็ลอสแอนเจลิสเอง

มีการตรวจสอบแล้วก็ส่งกลับประเทศไปแล้วหลายคน
บางคนน่าสงสารครับเพราะว่าพ่อแม่ถูกส่งกลับ

แล้วก็ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตมของสหรัฐจับกลุ่มได้สองร้อยสามสิบสองคน
มี๑๘๐คนที่มีคดีค้างเก่าด้วย
ต้องคดีอาญาร้ายแรงแล้วก็ต้องถูกเนรเทศทันที
เขาไม่ได้แจ้งมานะว่าเป็นคนสัญชาติไหน
ทีนี้ทางการบ้านเราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วแหละ
จำนวนสองร้อยคนที่เขาจับกลุ่มเตรียมส่งกลับมีคนไทยด้วยหรือเปล่า
จะได้ดูแลช่วยเหลือได้เต็มที่เหมือนกัน
ค่ะตั้งแต่ทรัมป์มาดำรงตำแหน่งก็มีนโยบายเข้มเยอะเลยนะ
การส่งผู้อพยพกลับก็เป็นหนึ่งนโยบาย
รวมไปถึงเรื่องของการป้องกันอาชีพเรื่องยกเลิก
ข้อตกลงต่างด้วยนะคะก็ต้องประเทศมหาอำนาจนะ